คือเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับเป็นการล่วงละเมิดทางเพศทางสายตา

เหตุการณ์นี้มันเกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่
เธอโพสต์เธอเล่าเรื่องราวนะเธออยู่ที่โคราชค่ะ
โพสต์เอาไว้เนี่ยโพสต์ยาวเลยค่ะ
แล้วก็มีรูปด้วยรูปของช่างที่มาจัดการซ่อมอินเทอร์เน็ต
ไม่ได้มาที่บ้านเธอนะทำหน้าบ้าน
เนี่ยเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
คือตัวเธอกับลูกนั่งชิงช้าอยู่หน้าบ้าน
นั่งอยู่ในรัวบ้านของตัวเองนะปรากฏว่าช่างอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ซ่อมอยู่หน้าบ้านนอกรั้วบ้านค่ะ
แล้วตัวเธอใส่เสื้อยืดดำกางเกงขาสั้น
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ใส่บราแต่ทีนี้ค่ะ
ช่างเนี่ยพฤติกรรมของช่างเขามากันสองคน
แล้วเขามีท่าทางเหมือนกับแบบจะเล่นกันเอง
หันมามองตัวเธอนะแล้วมีการทำท่าเหมือนจะขยำนม

เหมือนหันมามองหน้าอกของผู้หญิงคนนี้แหละ

จดจดจ้องจ้องส่องส่องอยู่ขณะ ที่ปีนทำงานอยู่นะถูกต้อง

เออแล้วก็เหมือนแซวกันเอง
ไปเล่นกันเองแบบนี้จนเธอถามไปไงว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า
ถามซ้ำอยู่ชายสองคนนั้นเขาก็ไม่หันมามองหน้าเธอ
สักพักนึงค่ะตัวเธอเนี่ยจะไปหยิบกล้องมือถือนะ
เอามาถ่ายแต่ปรากฏว่าชายสองคนนี้เขาขับผ่านหน้าบ้านไปแล้ว
ตรงจุดอื่นแล้วพอพี่สาวเธอตามไปถามนะ
ชายสองคนนี้เขาก็บอกว่าคนจะทำงานมาหาเรื่องอะไรกัน
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเธอบอกว่าเธอรู้สึกสะเทือนใจ
นั่งเล่นอยู่กับลูกสาววัยแปดขวบนะ
ลูกกลัวค่ะลูกบอกว่าแม่หนูไม่อยากโดนข่มขืน
นี่ลูกพูดแบบนี้เลยลูกน้ำตาไหลแล้วก็ถามว่าหนูจะโดนข่มขืนไหมแม่
ตัวคนเป็นแม่นะนะบอกว่าอยากจะตอบไปเลยว่าลูก
ลูกจะปลอดภัยตลอดชีวิตการเป็นผู้หญิงของหนู
ทุกคนจะเคารพกันแต่แม่บอกว่าแม่ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้
แต่บอกว่าลูกลูกไม่ต้องกลัว
เนี่ยแล้วตัวผู้หญิงคนเป็นแม่คนนี้
ทั้งที่นั่งอยู่ในรั้วบ้านของตัวเธอเอง

หัวเราะคิกคักเหมือนแซวหน้าอกเธอนะ
ถามว่าตอนนี้เธอติดต่อไปยังต้นสังกัด
ของบริษัทอินเทอร์เน็ตนี้แล้วหรือยัง
ก็ได้คุยกับเป็นระบบตอบรับอัตโนมัตินะคะ

แล้วตัวเธอโพสต์ด้วยนะบอกว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องเล็กนะ

กลายเป็นลูกสาวระแวงเสียงรถกระบะ
แม่ของเธอเนี่ยล็อกบ้านจากปกติที่เคยเปิดรับลม

ส่งข้อความไปทางเพจของต้นสังกัดนี้นะ

บอกว่าต้องการพื้นที่ที่พบปัญหา

คือบริษัทก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ

ที่เธอใส่ชุดดำแล้วถ่ายรูปอยู่หน้ากระจก
รูปนั้นน่ะเธอโพสต์นะบอกว่าชุดนี้
ว่าเธอแต่งตัวแบบนี้อยู่กับลูกสาว
แล้วโดนช่างหันมามองเธอในชุดนี้แล้วก็ล้อ
ซึ่งเธอบอกว่าลูกสาวแปดขวบเนี่ยนะ
ถามว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนั้นล่ะแม่

แล้วล่าสุดที่เกี่ยวกับโพสต์นี้นะคะ

พี่อยากจะบอกว่าพี่ไม่ได้อยากให้ใครเดือดร้อนหรือตกงาน

แต่พี่อยากให้คุณปรับความคิดใหม่

ว่าคนนั้นจะมีเพศอะไรแต่งตัวแบบไหน

ทำไมไม่สร้างมาตรฐานใหม่ให้สังคมเราดี กว่าดีกว่านี้ครับ
ปลอดภัยกว่านี้ควรจะเคารพสิทธิ์กันมากกว่านี้นะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องรอให้ทางบริษัทต้นสังกัดออกมาชี้แจงด้วยนะ